คุยเรื่องความรักหน่อยนะครับชาลี จริงๆความรักของชายอายุ ยี่สิบหกครับผม
เราจะเรียกว่าวัยฉกาจฉกรรจ์อย่างเงี้ยฮะ คุณเป็นโสด อืม
โสดและเงียบที่สุดในชีวิตเลยวัยนี้
จริงๆอะผมอะถ้าพูดจริงๆนะผมก็แบบผมยังรักแฟนเก่าผมมาก
ใช่ใช่ยังรักมากเลยเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่เราจบกันดีมาก
เราจบทั้งที่แบบเรายังแบบรักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ครับ
รักมากที่สุดในชีวิตแต่ว่าแบบพอคุยกันแล้วมันต้องแยกกันอะไรเงี้ย
คิดถึงทุกวัน วันนั้นเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นและทำให้เราต้องมาแยกห่าง
วันสุดท้ายคือเขาขับรถส่งผมที่คอนโด
แล้วเราก็คุยกันในรถว่าแบบเฮ้ยน้องก็ถามว่าแบบจะคบกันต่อไหม

ผมก็เดินลงรถเลยจริงๆนะแล้วก็จบกันเลยใช่
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะทำไมมันถึงว่าเป็นบทสนทนาในรถอย่างนั้นนะ
ไม่มีจริงๆมันดีมากหลายๆอย่างเลย
มันมีแบบคือเราคบกันแบบดีมากหลายปีด้วยนะ
ผมแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ ชอบหลายอย่างเหมือนกัน
เขาเลี้ยงแมว เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบหลายอย่าง อืม
แล้วไม่รังเกียจเราเลยแม่เขาดีที่สุด

ไม่มีเลยผมบอกเลยเรื่องนี้ไม่มีเลยสำหรับผมกับน้องคนนี้

จริงๆนะเราพยายามยื้อแบบน้องพยายามพยายามยื้อนะ
กลับมาบางทีก็อาจเป็นอารมณ์ที่แบบอาจจะแบบต่างคน
แต่ผมไม่ไม่เรียกว่าเบื่ออาจเป็นต่างคนที่แบบอาจจะอยากมีระยะห่างบ้างอะไร

อาจจะเป็นบางทีบางเรื่องที่ผมเยอะไป
วันที่แบบเราจะแยกออกจากบ้านเข้ามาวันแรกที่ผมตั้งหลักได้ออกมา
ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านนะผมก็แบบผมไปเดินกอดเสาบ้าน
ทีละเสาเพราะว่าแบบผมผูกพันมากอะไรเงี้ย
ชีวิตหนึ่งผมผมเคยได้ใช้ชีวิตสบายที่สุดในชีวิตด้วยอะไรเงี้ย

วางแผนว่าจะจะแต่งงานมาสำหรับคนที่ผ่านมา

ผมหยุดแล้วนะตอนผมอยู่ด้วยกันนี่คือผมคิดว่าผมหยุดกับคนนี้แล้วนะ
เพราะว่าเขารับเราได้
หยุดแล้วจริงๆอะเราคิดว่าแบบว่า
เราก็อายุเยอะแล้วตอนนี้เราก็คิดว่าเออไม่นานเราคงแต่งงานแล้วคนเนี้ยอะไร
จริงๆที่เราคิดตลอดเพราะเรารักมากรักจริงๆครับ
พอเลิกกันไปมันยังฝังจำเราอยู่ จำ
จำ ไม่เข็ด ไม่เข็ดผมไม่เข็ดเลยผมมีความสุขมากเข็ดความรักมา
ผมแบบบอกน้องว่าเฮ้ยรีบมีคนใหม่นะแบบ
เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรนะ
รีบแบบจะได้สบายใจไม่ต้องให้มันแบบมันจะได้ตัดกันได้จริงๆสักที
อะไรเงี้ยเนาะไม่ งั้นแบบเราก็ยังแบบรักกันมากอะไรครับ
เงี้ย ครับ อืม องค์ประกอบความรักสำหรับชาลี องค์ประกอบความรักที่ดีคืออะไรฮะ
องค์ประกอบความรักที่ดีนะต้องเข้าใจกัน
สิ่งที่สำคัญมากและไว้ใจกัน
สเปคสำหรับเราเห็นตลกตลกจริงๆแล้ว

อุปนิสัยนอกจากอายุเยอะแล้วเอา

จริงๆผมไม่ได้ติดเรื่องเรื่องอายุหรอก

มันตกใจกันที่แบบเราเห็นคนอายุที่แบบสี่สิบแล้วบอก
อายุเหมือนแบบหน้าตาสิบแปดอะแล้วแบบ

หาหาไม่เจอเจอไหมบางทีก็เจอแหละ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าคนอายุห่างกันมาก

มันน่าอายอันนี้คือเรื่องหนึ่งเลย อ๋อ
ความต่างวัยใช่ไหม สังคมมันก็จะมองไปอีกแบบหนึ่ง ใช่ คือ คือผมอะ ไม่อายนะ แต่ว่าสังคมอะจะชอบมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบตลกน่าอายอะไรเงี้ย อืม แต่พอผมคบจริงที่ผ่านมาเด็กหมดทุก อ่าอ่าอ่าอายุ เยอะๆหน่อย
ด้วยพอคบจริงๆเด็กกว่าแบบสามปีอย่างนี้เลยอะสี่ปี
เมื่อผ่านความรักมาแล้วก็ผิดหวังในมากที่สุด

มองมันในรูปแบบไหนนะปัจจุบัน

ไม่ผิดหวังเลยครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังเลย

คือจริงๆเราเราก็กลัวการหวั่นไหวของตัวเราเหมือนกันนะ

หรือแบบชอบแบบไปไหมไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
แต่ไม่เคยไปนะผมเจอยากมาก
ถ้าแบบไม่ได้แบบบางคนที่เรารู้สึกแบบสบายใจจริงอะ